เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าคนเมืองผลิตขยะประเภทไหนมากที่สุด
เศษอาหารพลาสติกหรือว่าขยะในเรื่องของกระดาษ
เขาบอกว่าการสำรวจของกทมในปี สองพันห้า
มีการพบขยะที่มาจากเศษอาหารมากที่สุดค่ะ
ร้อยละห้าสิบของขยะทั้งหมดจนกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ
โดยการสำรวจดังกล่าวนั้นพบว่ามีขยะสูงสุดในปี สองพันห้า
สูงถึง แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ตันต่อวัน
จากการสำรวจภายในพื้นที่กรุงเทพนะคะ
ก็พบว่าคนเมืองเนี่ยมีการผลิตขยะประเภทเศษอาหารมากที่สุดนะคะ
คิดเป็นร้อยละ สี่สิบห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมด
ถัดมาคือ สิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นขยะพลาสติกที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้นะคะ
ส่วน สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของขยะกระดาษที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้
และ สี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ คือกิ่งไม้ใบไม้ สี่จุด

และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือพวกโฟมนะคะ
ที่เก็บได้ในแต่ละปีนั้นปริมาณเยอะมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะกำจัดได้ทั้งหมดนะคะ
บางครั้งร้านค้าเองก็มีการทิ้งอาหารลงบริเวณท่อระบายน้ำสาธารณะ
จนทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องของท่ออุดตัน
เป็นสาเหตุน้ำขังในบางพื้นที่ อีกทั้งเกิดมลพิษทางกลิ่นอีกด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเศษอาหารที่มีมากเกือบร้อยละห้าสิบของขยะทั้งหมด
ก็มีการรณรงค์โดยผู้ว่ากทมค่ะในเรื่องของโครงการไม่เทรวม
เพื่อให้ประชาชนทำตามในเรื่องของการคัดแยกขยะต่างๆ
ถือว่าเป็นความร่วมมือของประชาชนเป็นการแยกอาหาร
ในเรื่องของเศษขยะที่เป็นอาหารกับขยะทั่วไปตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ
เพื่อให้มีการจัดการได้ง่ายแล้วก็เก็บไปรีไซเคิลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ขณะเดียวกันทางกทมได้เร่งดำเนินการพูดคุยกับภาคเอกชนด้วยค่ะ
อยากให้มีการนำเศษอาหารเหล่านี้ไปกำจัดเองหรือว่าจะให้กทมกำจัดให้
หรือถ้าจะกำจัดเองก็สามารถนำไปเป็นปุ๋ยได้นะคะ หรือว่าไปเป็นอาหารสัตว์ได้เช่นกัน
แต่ถ้าเกิดว่ากทมจะกำจัดให้นั้นก็อาจจะมีการแปลงเป็นพลังงานทดแทนได้เช่นกันค่ะ
ส่วนร้านค้าห้างร้านหรือว่าโรงพยาบาลโรงแรมหรือว่าสถานประกอบการต่างๆ
ก็มีการแนะนำเช่นเดียวกันนะคะว่าให้จัดการเรื่องของขยะเศษอาหารให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น
เหนือจากการแยกขยะจากต้นทางแล้วนะคะการที่จะนำขยะไปทิ้งให้ถูกที่ถูกทาง
หรือว่าเป็นการนำขยะกลับมาใช้ใหม่เป็นการใช้ซ้ำก็ถือว่าเป็นการรักโลกรักสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกัน
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ